มาดูอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายนะคะใช้ท่อเหล็กยาวสักประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ทุบกระจกรถกระบะแล้วก็รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเอ่อ
ชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะเนี่ยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้แบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าบริษัทกนกไทยคอนสตรักชั่นจำกัด
เลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นผู้ชายหนึ่งคนอายุสักประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปี ผู้ชายคนนี้คนร้ายคนนี้

เสียหายนะคะแล้วก็ไปทุบคันที่สองกระจกหลังรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทะเบียนดชดาจอจานสามสามสามสองกรุงเทพมหานครได้รับความเสียหายคันนี้แหละค่ะ
แล้วก็หยิบซองเงินสดไป สองหมื่นห้าพัน บาทที่ใส่ไว้ตรงบริเวณคอนโซลด้านหลังนะคะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปยังไม่จบค่ะก่อนจะหลบหนีไปนะคะ
ยังใช้ท่อนเหล็กปลาใส่กระจกหน้าบ้านเสียหายอีกด้วย
เหตุการณ์นี้จริงแล้วเกิดขึ้นสักประมาณเกือบเที่ยงคืน
ของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานี่คือผู้เสียหายนะคะ
คุณเจษดาลามออายุสามสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ให้กันกับตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
คือตัวเองเป็นสถาปนิกและเปิดบริษัทออกแบบรักสร้างบ้าน
พร้อมมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสสพรรคเพื่อไทยเขตสองจังหวัดนนทบุรี
นอกจากนี้คุณเจษดาท่านนี้แหละค่ะผู้เสียหายคนนี้
เตรียมที่จะลงสมัคร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
ที่คาดว่าจะมีการเลือกตั้งช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ด้วย
รถกระบะถูกทุบเงินของกรรมธิการเด็กและสตรี
เตรียมนำไปมอบให้กับโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมก็หายไปด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ก็ตั้งประเด็นไว้สองประเด็นเรื่องของการทุบทำลายแบบนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของปัญหาส่วนตัวแล้วก็การลักทรัพย์
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้ว
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ